นั่นแหละครับเราก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง
ฝนที่อาจจะตกลงมาเติมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
หนึ่งในภารกิจช่วยชีวิตน้องที่ติดถ้ำหลวงนะครับ
นั่นก็คือการสูบน้ำออกจากถ้ำนะครับ
เพราะว่าสะดวกในการค้นหาแล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้ดูการค้นหาง่ายขึ้น
และที่สำคัญที่สุดครับพอน้ำท่วมเยอะ
นี่แหละครับทำให้นาข้าวของชาวบ้านรับน้ำอย่างเต็มที่

พบว่าชาวนาบางส่วนไม่ขอรับเงินช่วยเหลือ
เพราะพวกเขาเห็นว่าชีวิตคนนั้นสำคัญกว่าครับ

เพื่อช่วย สิบสาม ชีวิต ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยส่วนหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวง
ทำให้น้ำปริมาณมากเข้าท่วมนาข้าวของชาวบ้าน

ซึ่งมีผู้แสดงความประสงค์มอบเงิน ห้าแสนบาท

เพื่อเป็นเงินค่าชดเชยชาวบ้านในจุดที่น้ำท่วม

ให้นายเศรษฐวุฒิปัญญาคำผู้ใหญ่บ้าน
หนองอ้อตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

นายเศรษฐวุฒิก็ระบุว่าได้รับแจ้งเรื่องดังกล่าว

แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ยอมรับเงินช่วยเหลือ
ค่ะ โดยเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนัก
ทำให้ต้องระบายน้ำออกจากถ้ำในปริมาณมาก
เรื่องต้นจึงประเมินผลกระทบประมาณสามร้อยไร่
แต่พอน้ำลดระดับลงได้ออกสำรวจนะครับ
ก็ไปออกสำรวจพบว่ามีชาวบ้าน สิบเก้า ราย
ได้รับผลกระทบในจำนวนนี้มีสี่รายขอค่าชดเชย

ส่วน สิบห้า รายที่เหลือไม่ขอค่าชดเชย
โดยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชีวิตคนทั้งสิบสามมีความสำคัญ
ส่วนพืชต้นข้าวสามารถปลูกทดแทนขึ้นมาได้
ดังนั้นจึงขอชดเชยค่าเสียหายจากน้ำท่วมนาข้าวนะครับ

นี่ครับก็โอ้โห นี่คือ
ชาวนาก็บอกว่าเปิดใจนี่คือหนึ่งในจิตอาสานะ

ก็นี่แหละอย่างที่เขาบอกว่าพวกเรื่องสวนไร่นาต่าง
พืชไร่ต่างมันตายแล้วมันก็สามารถปลูกขึ้นมา
ทดแทนได้แต่ชีวิตคนมีค่ามากกว่านั้น
ดังนั้นเขาก็เลยยืนยันว่าใครที่จะเสนอความช่วยเหลือมา
เอาเงินมาช่วยตรงนี้เขาบอกว่าขอไม่รับ
เพราะว่ามีเศรษฐีใจบุญนะจะมอบเงินให้๕แสนบาท
แต่ว่านี่แหละครับน้ำท่วมก็ยังแพ้น้ำใจ